ข่าวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่คุณสุนารีราชสีมาออกอาการเซ็งสุดๆเลยค่ะเพราะว่าโดนมือดี
ไอจีนะคะที่มีชื่อว่าสุนารีลำค่ะซึ่งเจ้าตัวนะส่งคลิปมายังบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าขอเลยช่วยหน่อยนะคะช่วยบอกแฟนคลับที่ว่าตอนนี้เธอเปิด ไอ จี ใหม่แล้วนะจ๊ะ
พร้อมฝากขอโทษเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างที่จ้างให้รีวิวสินค้าด้วยค่ะ
ผลกระทบกับงานนะเพราะว่ามันมีสินค้าบางตัวที่พี่สุเองอะ
แล้วก็มีข้อตกลงว่าจะต้องลงไอจีให้เขาเดือนหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้ง
เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่หมดเลยฝากด้วยนะคะ
นอกจากสองพี่สนารีแล้วสามีเขาก็รออยู่นะหมาก็น่ารัก